ไปดูเรื่องนี้ภารกิจของหมอปลา
ได้รับเรื่องมาจากสามีท่านหนึ่งที่ทุกข์ใจมาก

เพราะว่าตอนแรกปกติก็สามารถลุกขึ้นมาแล้วไปทำงานได้
มีอยู่วันหนึ่งไม่สามารถลุกขึ้นมาได้แล้ว

ตัวภรรยาถูกผีปอบเข้าสิงถึงสามร่างครับ ประมาณเดือนครึ่งขยับตัวไม่ได้เลยแขนเขินหงิกงอไปหมดเลยอยู่ๆ

แล้วก็บอกว่านี่ช่วยถ่ายคลิปนี้
ส่งให้หมอปลาหน่อยให้มาช่วยที
ส่วนคนที่นอนอีกเนี่ยก็คือคุณภรรยาชื่อว่านางจำลอง

อาการเป็นแบบนี้นอนแล้วดูดูนิ้วนิ้วนิ้วนิ้วพยายามขยับพยายามขยับอยู่นะ ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
แต่ก็พยายามจะสื่อสารแต่ก็ลุกขึ้นไม่ได้
ต้องนอนติดเตียงอยู่อย่างนี้
และกระทั่งเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาจู่ป้าจำลองเนี่ยลุกจากเตียงนะ
แล้วลุกขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าหมดเรี่ยวหมดแรง

คุณสามีบอกแบบนี้ไม่ไหวอะ
เห็นแบบนี้แล้วแบบเป็นห่วง
ก็เลยอะไรรู้ไหมพาไปที่โรงพยาบาล
แต่คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นเพราะโรคกระดูกทับเส้นประสาท

แต่ทานจนหมดแล้วนะ
กินยาจนหมดแล้วมันก็ไม่หาย

แบบนี้เหมือนกับว่าชาวบ้านเขาต้องการที่พึ่งแล้วไง
ต้องการที่พึ่งทางใจก็เลยไปหาร่างทรง

เท่าไหร่คะ โอ้ ห้าพัน ไม่น้อยนะครับ

หมอผีหมอดูมาดูมาจัดการมาช่วยรักษาที
ร่างทรงก็มาร่างทรงทักว่าแบบนี้
ป้าจำลองถูกผีสิงแล้วเป็นผีปอบด้วย
ผีปอบไม่ได้มาตัวเดียว

สามปอบสิงอยู่ในร่างเดียว ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ตัวร่างทรงบอกกับคุณสามีนะ
เอาจริงปอบเดียวก็แย่แล้วนะ ใช่เรื่องนี้ถูกส่งไปยังหมอปลาเป็นที่เรียบร้อย
หมอปลาและทีมงานลงพื้นที่ทันทีครับไปยังบ้านของป้าจำลองที่จังหวัดบุรีรำ
ไปดูหน่อยซิว่าอาการเป็นอย่างไรหมอปลาลงพื้นที่ชี้โบชี้เบชี้ไม้ชี้มือ
แต่ก็บอกว่าไม่ได้สัมผัสถึงอะไรนะอาการอ้วกอาเจียนน้ำหูน้ำตาไหลไม่มีครับ
และเมื่อหมอปลาไปเจอกับป้าจำลองนี่ช่วงนี้นะพอไปเจอเนี่ยหมอปลาก็บอกอืมเอาจริงค่ะ
ป้าจำลองลุกได้หรือเปล่าไปบอกอย่างนี้ว่าป้าแกล้งหรือเปล่า
อาจจะพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะแย่ก่อนนะแล้วลองดูซิลองพยายามดู
พาป้าจำลองลุกขึ้นมาดูสิว่าจะลุกได้หรือไม่ครับ
ผมจับเฉยๆ แต่เป็นมากี่เดือนนะ เป็น วันที่สามสิบ
โอ้ยเนี่ยพาลุกขึ้นมาแล้วร้องเจ็บเจ็บเจ็บ

สมมุติถ้าป่วยจริงเรื่องของเส้นประสาททับตรงนั้นตรงนี้

ก็ยืนแบบไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง

อาจจะเป็นเพราะทำงานหนัก
เพราะตัวสามีเล่าให้ฟังเองว่าจริงแล้วภรรยาเป็นคนขยันทำงาน
ลุกขึ้นมาทำงานทุกวันแทบไม่พัก
อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้คือทำงานหนักไม่มีเวลาพักผ่อน
แล้วที่สำคัญพอเกิดอาการเจ็บป่วยน้อยใจ

ไม่มีใครมาดูแลหรือว่าไม่มีใครมาเยี่ยม
อาจจะเกิดในสิ่งที่ว่าคิดไปเอง

แล้วหมอปลายังฝากไปถึงร่างทรงนะ
ที่บอกว่ามีผีปอบมาเข้าสิงถึงสามตัวสามตนสามวิญญาณ

มาหากินกับความทุกข์ของชาวบ้าน
ขอให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้ไปฟังเสียงหมอปลาครับ
มันไม่มีหรอกปอบอะ นี่มันสุขภาพ
ทำให้คนป่วยคิดมากคนครอบครัวคิดมาก
ชาวบ้านคิดว่าพอไปฟังอาจารย์หนุ่ม
อาจารย์แก่นี่แหละโทษว่าแกเป็นปอบ
อาจารย์หนุ่มก็เลิกหลอกคนซะก่อนที่อาจารย์หนุ่ม

ชี้ว่าคนนั้นเป็นปอบมันใช่เหรอ
และจากนั้นหมอปลาก็ยังคงให้กำลังใจ
ป้าจำลองนะบอกว่าไม่มีผีหรอกครับ
ผีเผลอผีปงผีปอบอะไรมาสิ่งร่างไม่มี
ป้าจำลองแกก็สีหน้าแกดีขึ้นนะ
ดูสิ ดูสบาย อ่าแล้วก็ขอบครู
ทางครอบครัวก็ขอบคุณหมอปลาด้วยที่อุตส่าห์
เสียเวลามารักษาให้แต่จริงก็ไม่ได้รักษาหรอก

ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้ไปโรงพยาบาลดีกว่า